คุณผู้ชมหลายคนเห็นข่าวนี้แล้วก็ตกออกตกใจเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าในโลกโซเชียลมีการแชร์ข้อความแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับนางแบบเซ็กซี่ชื่อดัง
คุณเอมมี่แม็กซิมท่านนี้นะคะ
บอกว่าคุณเอมมี่ไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าเข็มสองแอสตราเซเนก้า

แล้วพอฉีดเข็มสองปุ๊บน็อกเลยอะคือน็อกถึงขั้นช็อกเกือบไม่หายใจ

เราก็เลยตรวจสอบให้ค่ะคือเรื่องนี้เพื่อนสนิทคุณเอมมี่เป็นคนโพสต์
บอกว่าต้องนำคุณเอมมี่ขึ้นรถส่งโรงพยาบาลด่วนเลย
แล้วก็มีแคปชั่นว่าหามเอมมี่ส่งโรงพยาบาลกลางดึกเหมือนหยุดหายใจเรียกไม่ตื่น
เป่าปากไปแล้วรีบขับรถส่งด้วยสติที่ยังมี
ถึงมือหมอแล้วไม่เป็นอะไรแล้วนะเพื่อนรัก
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นด้วยความเป็นห่วงเยอะมาก
ทีมข่าวก็เลยถามคุณเอมมี่นะคะเพราะว่าล่าสุดเธอออกจากโรงพยาบาลแล้ว ครับ
ดีโอคุยวีดีโอคอลคุยนะคะเธอบอกว่าโอ้โหขอขอแชร์ประสบการณ์หน่อยก็แล้วกัน
หลังจากไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มสองแล้วเธอก็มีอาการแบบนี้จริง
คือคุณเอมมี่เล่าให้ฟังว่าเธอลงทะเบียนตามระบบ
ที่โรงพยาบาลบำราชนราดูลไม่มีผลข้างเคียงอะไร
วันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายนฉีดเข็มสองเป็นลักษณะของการฉีดไข้
กับเพื่อนพร้อมกันตอนแรกอาการก็ปกติดีไม่มีอะไร
พอตกเย็นหกโมงเย็นนี่เริ่มค่ะ
หนาวสั่นกินยาแก้ไข้แล้วเข้านอน
เพื่อนตกใจเพราะว่าเธอนอนนิ่งจนแบบไม่ขยับเลย
เพื่อนเรียกเท่าไหร่เธอก็ไม่ตื่นปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น
ทุ่มหนึ่งเพื่อนถึงขั้นช่วยปั๊มหัวใจ
อยู่สิบห้านาทีคุณเอมมี่ก็ยังนิ่ง
ทุ่มเพื่อนบอกไม่ไหวแล้วอุ้มขึ้นรถไปโรงพยาบาล
แต่ว่าระหว่างทางคุณเอมมี่คือฟื้นนะคะ
แล้วก็พอไป ถึงโรง พยาบาลเนี่ยคุณหมอบอ กว่า อาจจะเป็นผลข้าง เคียง เสร็จ ปุ๊บ เอกก็บอกว่ามาก็เล
จากการพักผ่อนน้อยแล้วก็ไปฉีดวัคซีนทันที

คุณเอมมี่ก็เลยบอกว่าสิ่งที่คิดถึงมากก็คือคิดถึงลูก
ตัดสินใจออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านตอนห้าทุ่ม
อาการก็ยังทรงนะคะแต่ยังมีไข้นิดหน่อย
ล่าสุดวันนี้ปวดหัวเล็กน้อยแต่อาการโดยรวมปกติแล้ว
คุณเอมมี่บอกว่าคือไม่ได้โทษวัคซีนนะ
เธอก็มองว่าอาจจะเป็นเพราะตอนไปฉีดเข็มสองเนี่ย
พักผ่อนน้อยจริงแล้วก็มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาว
เป็นพาหะทาลัสซีเมียมันก็อาจจะส่งผล
ส่วนตัวก็คิดว่าเหมือนตายแล้วเกิดใหม่
คุณเอมมี่ใช้ คำนี้ เลยเพราะ ว่าอาการมันน่าตกใจนะคะ แล้ว หนูบอก หนูหนูก็หนูแล้วแล้วหนูก็รู้สึก
คือก่อนหน้าที่จะไปฉีดวัคซีนโควิด๑๙
คุณเอมมี่ถึง ขั้นไปจุด ทูบ บนบานเลยนะ จับได้ ภาพสุดท้าย
ว่าขอให้ปลอดภัยอะถึงขั้นไปบน

คุณเอมมี่บอกว่าใครจะมองว่างมงายก็ไม่เป็นไร
เธอก็บนเอาไว้ก่อนเพื่อความสบายใจ
ถ้าถามว่าแล้วถ้าเข็มสามตามมาจะฉีดไหม
คุณเอมี่บอกว่าพักก่อน แล้วก็มากินยาพาราไปสองเม็ด ไม่โทษวัคซีนละกันโทษตัวเองดีกว่าที่ที่เราพักผ่อนไม่เพียงพออะไรอย่างเงี้ยค่ะเอมมี่เป็น
พาหะทาลัสซีเมียเป็นเป็นเม็ดเลือดขาวมากกว่าเม็ดเลือดแดง เคยเลือดติดเชื้อฉับพลัน คือตัวเอมี่มันเป็นหลายอย่างมาก มันมีเอฟเฟกต์แน่นอนอยู่แล้ว อาจจะทำให้เรามีไข้
เอมมี่มีไข้จริง มีไข้จริงหนาวสั่นจริง